กันที่สาวสวยคนนี้กันหน่อยดีกว่า

ไม่มีใครไม่รู้จักลูกน้ำพาเมล่าบาวเดน

ทอนาโด สุดจริงนะคะหุ่นเขาแซ่บจริง
แล้วเวลาผ่านไปนานแค่ไหนนะคุณผู้ชม
พี่ลูกน้ำยังสวยสะพรั่งยิ่งกว่าดาราสาวรุ่นแรกเยี่ยมซะอีก
นั่นแหละปีนี้อายุอนามปลาไปห้าสิบแล้ว
แต่พี่ลูกน้ำยังแข็งแรงหุ่นดีจนบันเทิงไทยรัฐของเรา
อดถามเคล็ดลับการดูแลตัวเองไม่ได้คุณเอา

ลูกน้ำบอกว่าก็ใช้ชีวิตตามปกตินี่แหละ

แต่หลักเน้นไปที่การกินอาหารคุณผู้ชม

ได้ถวายสัจจะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้
ว่าหลังจากนี้ไปตลอดชีวิตนี่นะ
จะกินข้าวแค่วันละหนึ่งมื้อเท่านั้น
ทำแบบนี้มาเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ
ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหุ่นดีขึ้น

ไม่เชื่อเราตามพี่แจ๊กกะรีนคนสวยของเรา
ไปสอบถามเคล็ดลับนี้จากพี่ลูกน้ำโดยตรงดีกว่าค่ะ

มากนัก

ขอบคุณค่ะจริงก็มัน

ก็มีบ้างค่ะออกกำลังกายอย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมงสัปดาห์ละสามวัน
เป็นการแบบถวายสัจจะว่ากินวันละหนึ่งมื้อ
ใช่แต่ว่า กินวันละหนึ่งมื้อค่ะแต่ว่าก็คือจะเว้นพวกผลไม้กับเครื่องดื่ม

ทำมาเรื่อยก็ประมาณ ห้า หก เจ็ด เกือบสิบปีแล้วค่ะ
โอ้โหก็ถือว่าเป็นการเลือกกินให้ดีที่สุดด้วยในหนึ่งมื้อนั้น
เพราะว่าต้องถูกหลักโภชนาการนะไม่งั้นอยู่ไม่ไหวนะหนึ่งมื้อ
เหมือนกันนะฮะหกทับสิบแปดก็คือกินได้ในช่วงหกชั่วโมงเนี่ย
แล้วก็หยุดเลยหลังจากนั้นหลังจากหกชั่วโมง
ยาวไปอีกสิบแปดชั่วโมงอยากทานอะไร
ทานน้ำทานอะไรก็พอถ้าเป็นคุณทำได้กันไหมสอง
ในหกชั่วโมงเขาบอกว่ากินอะไรก็ได้
นี่กินเค้กหนึ่งปอนด์
ถามว่าน้ำหนักลงไหมถ้ากินแบบนี้ยังไงมันก็ไม่ลง
ตอนนี้ก็เลยหันมากินคลีนแต่กินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
น้ำหนักก็ไม่ลงเหนื่อยเรือนขวัญล่ะ
ขวัญเหรอขวัญจะบอกว่าการกินข้าวหนึ่งมื้อเนี่ยมันเหนื่อยมากเลยนะ

ถึงเขากินหนึ่งมื้อแต่ว่าน้ำกับผลไม้เขาก็มีสำรองตลอดทั้งวัน

เออไม่งั้นมันจะโหยนะเหมือนคุณพลอยอย่างนี้
ชมไม่เคยทำเนี่ยอย่าเพิ่งใจร้อนไปหนึ่ง
เอาสามมื้อก็ได้แต่ว่าแบ่งเล็กน้อยให้มันเปรี้ยว
คัญคือแป้งกับของทอดรับรองลดได้แน่นอน
ฉันจริงรู้หมดแต่มันอดไม่ได้สักอย่าง

สู้ทุกคนค่ะสาวจ๋าดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ